แล้วก็มันก็เป็นสร้างแรงกระเพื่อมแรงตื่นตัวไม่ใช่แค่คนในกรุงเทพอย่างที่ได้รายงานข่าวไป
อุดรธานีเขาบอกว่าก็เคสจากคุณหมอกระต่ายทำให้คนอุดรเองก็แหม่กระตุ้นเตือนกันมากขึ้น
อย่างพ่อเมืองอุดรเองก็เอาล่ะเรามาปรับทางมาลายให้มันดูเด่นชัดขึ้นมาดีกว่า
ให้มันแดงแบบนี้ ดูซิจะจอดไหมเวลาคนข้ามเนี่ยนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนเคสของคุณหมอกระต่าย เด่นมากค่ะ
นะครับนี่เขาเรียกว่าทางมาลายแบบ over design มันใหญ่กว่าปกติจริงมันแค่มีขาวแล้วก็สลับกับพื้นถนนใช่ไหม
อันนี้ก็เอาสีแดงทาไปเน้นให้มันชัดขึ้นมานำร่องเลยในการปรับปรุงทางม้าลายที่พื้นที่เทศบาล อุดรธานี
นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีคุณธนาดรพุทธรักษ์บอกว่าตามจริงแล้วเนี่ยไอ้โครงการตีเส้นจราจรบนถนนเนี่ยก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่แล้ว
แต่มันมีเหตุการณ์ข่าวสะเทือนใจคนทั้งประเทศกับการเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายก็ยิ่งทำให้ต้องต้องเร่งโครงการนี้
ไม่อยากให้มีใครต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ข้ามทางมาลายแบบนี้อีก
ฐานะตัวเองเป็นนายกเทศมนตรีนะต้องบริหารเทศบาลเมืองของอุดรเนี่ยนะฮะก็อยากจะเร่งเรื่องนี้ก็เลยมีการเรียกประชุม
สั่งการให้เร่งปรับปรุงพื้นที่ทางมาลายอย่างเร่งด่วนแล้วก็ติดตั้งป้ายเตือนให้รถชะลอ
ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจเกิดขึ้น
ทีนี้นายกเล็กเมืองอุดรก็บอกนะฮะว่าเมืองไทยกฎหมายมันเหมือนต่างประเทศทุกอย่าง
อยากจะฝากเป็นตัวแทนฝากไปถึงประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนให้เคารพกฎจราจรด้วย
ถ้าที่เห็นที่ผ่านมานะครับสีฟ้าก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
อาจจะต้องเป็นสีแดงไปเลยนะครับซึ่งผมเห็นตัวอย่างมาหลายๆเมือง
แล้วก็ก่อนที่จะถึงทางม้าลายเราอาจจะต้องมีมีเส้นที่มันเตือนเตือนให้เห็นว่าอาจจะสักห้าสิบเมตรเลย
หรือว่าอาจจะ หกสิบเจ็ดสิบ เมตร ให้เห็นว่าก่อนถึงทางม้าลาย
เราเราจะมีสัญลักษณ์หรือว่ามีมีสีตีเส้นที่ที่ทำให้เห็นว่าจะถึงม้าลายแล้วนะ
เราอย่าไปคิดว่า ไม่มีคนข้าม
ผมอยากให้ทุกคนนะครับลดนะครับลดความเร็วลงเมื่อถึงพื้นที่ชุมชน
โดยความยิ่งหน้าโรงเรียนและหน้าโรงพยาบาล
ดนะฮะเนี่ยมันก็ซีดกันไปบางจุดเองมีป้ายที่เขียนว่าเขตทางข้ามถนนมีเสาจราจรตั้งไว้แต่มันก็มีแต่เสาแต่ไฟมันไม่ทำงาน
ไฟที่ให้คนข้ามเป็นไฟเขียวไฟแดงมันก็ไม่ทำงาน
ไปถามคนที่อยู่ย่านนั้นวินมอเตอร์ไซค์เอง
บอกว่าโอ้โหเห็นด้วยกับแนวคิดไอ้ปรับปรุงให้มันสีมันเด่นชัดขึ้นนะ
อยากเสนอให้ทำเป็นลูกละนาดให้มันเป็นทางแบบเป็นขั้น
ให้คนขับมาแล้วแบบเออจะได้แบบมีสติตื่นขึ้นมาหน่อย
เออจะได้จอดให้เขาหน่อยสั่นแบบนี้นะฮะ
เพื่อให้มันชะลอความเร็วลงจะได้ลดการเกิดอุบัติเหตุ
ตอนนี้อุดรเขาตื่นตัวหวังว่าน่าจะตื่นตัวทั้งประเทศ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมอกระต่ายนะครับ